ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อช่วงนี้ติดตามผลกระทบจากปัญหานักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
ล่าสุดนะครับทางด้านของหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันก็ออกมาระบุนะครับว่า
ที่ผ่านมานะครับยังไม่มีการร้องเรียนเรื่องของพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลของประเทศไทยยังไม่มีการร้องเรียนเข้ามานะครับ
ส่วนทางด้านของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีการจัดระเบียบเรื่องของการจราจรให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน และต้องบอกว่าประสบความสำเร็จนะครับ
เพราะช่วงนี้ชาวจีนนั้นเดินทางเข้าไปท่องเที่ยวภายในมหาวิทยาลัยมากขึ้นครับ
สืบเนื่องมาจากปัจจุบันมีจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนหลั่งไหลเข้าไปจังหวัดเชียงใหม่เพิ่มมากขึ้น รวมถึงพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ
ซึ่งได้รับความนิยมเป็นอันดับต้น
ส่งผลให้ช่วงที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางไปท่องเที่ยว
และถ่ายรูปไม่ต่ำกว่าวันละ สองร้อยถึงหกร้อย คนในวันธรรมดา
และช่วงเทศกาลจะสูงถึงวันละ หนึ่งพันสามร้อย คนนะครับ
รองศาสตราจารย์ธิรพัฒน์วรรณฤมล
ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายสื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์กล่าวว่า
ผู้บริหารได้อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวจีนที่เข้าไปท่องเที่ยว

เนื่องจากว่ามีวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
จึงให้ความสำคัญเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องครับ
ไม่ว่าจะเป็นการจัดทำป้ายข้อความว่าอะไรควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัติ
แจกแผ่นพับโดยอาสาสมัครที่ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงการท่องเที่ยว

โดยจะอนุญาตให้นักท่องเที่ยวและรถที่ไม่มีบัตรอนุญาตเข้าออก
เข้าทางประตูด้านหน้าของมหาวิทยาลัย
บริเวณถนนห้วยแก้วได้เท่านั้นครับ
ส่วนนักท่องเที่ยวที่ประสงค์จะเข้าไปเที่ยวชมภายในมหาวิทยาลัย
ต้องใช้บริการรถไฟฟ้าที่จัดเอาไว้ให้
ไม่อนุญาตให้นำรถยนต์ส่วนตัวหรือเดินเที่ยวชมภายในมหาวิทยาลัย
โดยมีค่าบริการนำชมผู้ใหญ่ ห้าสิบ บาท และเด็ก ยี่สิบ บาทครับ
ซึ่งทางกรุ๊ปทัวร์และนักท่องเที่ยวชาวจีนต่างให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ
ด้านในนัทโก่งเกษรหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซีมิลันก็ออกมาเปิดเผยว่า
ที่ผ่านมานั้นยังไม่พบการร้องเรียนและไม่พบพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวจีน
ที่ไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติทางทะเล
หรือสร้างความเจ็บร้อนให้กับคนในพื้นที่ทั้งหกเกาะที่ดูแลอยู่
เนื่องจากว่ามีมาตรการกฎระเบียบที่เข้มงวด
มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอดเวลารวมทั้งมีไกด์ด้วย
และคนขับเรือส่วนใหญ่ก็ช่วยกันสอดส่องดูแลครับ
แต่ก็ยังคงมีบางส่วนที่อาจจะเล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ได้บ้างครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการเพิ่มความเข้มงวด
ไม่ให้ทรัพยากรธรรมชาตินั้นถูกทำลายแล้วก็เกิดความเสียหาย
คุณผู้ชมครับในเรื่องของ